คุณล่ะโหลดหรือยัง รายการต่อไปนี้เป็นรายการ

สวัสดีค่ะแอฟพันธิลาค่ะ

ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่คุณแม่บ้านควรรู้ค่ะ

เพราะปกติแล้วเนี่ยพวกเราสองคนจะมาเจอกับคุณผู้ชมได้ในวันจันทร์กับวันอังคาร
ใช่แล้ว แต่ว่าวันนี้ค่ะเราขอแวะมาทำหน้าที่นะคะ

กับการประมวลสุดยอดที่พักหลักร้อยมาให้ชมกันนะคะ

มีแฟนถามมาเยอะมากเกี่ยวกับเรื่องที่พักหลักร้อย
เพราะว่ามันเยอะเหลือเกินมีแต่ที่ดีทั้งนั้น
คุณผู้ชมเหล่านั้นบอกว่าโอ้เลือกไม่ถูก
วันนี้เราก็เลยประมวลสุดยอด ห้า ที่พักหลักร้อย
ที่คุณห้ามพลาดมาให้ชมกันแบบเต็มๆเลยค่ะ
รับรองว่าจะต้องถูกใจคุณผู้ชมแน่นอนเลยนะคะ

ใครมีแพลนจะไปเที่ยวแล้วยังหาที่พักไม่ได้เลยนะคะ

เชื่อว่าจะต้องถูกใจคุณผู้ชมแน่นอนนะคะ
ถ้าอย่างนั้นนะคะเรามาเริ่มลุยกับที่พักหลักร้อยที่แรกเลยดีกว่าค่ะ
ที่มีการผสมผสานความเป็นจีนเข้าไปได้อย่างดีค่ะ
และที่นี่นะคะเป็นย่านของคนไทยเชื้อสายจีน
นั่นก็คือย่านเจริญกรุงนั่นเองนะคะ
แถมยังมีแหล่งช้อปปิ้งแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวอยู่ใกล้ๆอีกด้วยค่ะ

ถ้าพร้อมแล้วเราไปลุยที่แรกกันเลยดีกว่าค่ะ
กับช่วงที่พักหลักร้อยของอร่อยหลักสิบ ที่พักหลักร้อย ของอร่อยหลักสิบ
บรรยากาศข้างในนะคะ มีกลิ่นอายของความเป็นจีนจริง ๆ ด้วยค่ะ
อุ้ย เฮ้ยน่ารัก

นี่เป็นจุดเด่นของทางโฮสเทลที่นี่อีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ
อันนี้นะคะบ่งบอกถึงนี่เลยค่ะ
โฮสเทลของเขานะคะ ถือว่าเป็นศูนย์กลางค่ะ

ล้อมรอบไปด้วยสถานที่ท่องเที่ยวมากมายนะคะ
เอาเป็นว่าตอนนี้อยากดูห้องแล้วใช่ไหมล่ะคะ

นี่ค่ะ แล้วก็มาถึงห้องแรกนะคะ

แต่สำหรับที่นี่จะเป็นเตียงสองชั้นนั่นเอง
ก็จะมีปลั๊กนะคะ แล้วก็มีสวิตช์ไฟ
คือถ้าสมมุติว่าเราคนข้างล่างอยากนอนแล้ว
ก็ปิดไฟค่ะ นอนได้เลยนะคะ
เรียกได้ว่าเป็นส่วนตัวค่อนข้างสูงเลยนะคะ
แล้วก็ห้องนะคะ ไม่ได้แบบแคบนะคะ

แล้วก็มีแบบว่า เออ วันนี้ฉันจะทำอะไร
ก็ถือว่าโอเคมากๆเลยนะคะ
สำหรับห้องนี้ราคาเพียงแค่ เก้าร้อย บาทค่ะ
โอ้โห ถ้าสมมติว่าใครนะคะที่แบบว่ามีเพื่อนต่างชาติ
ห้องนี้ค่ะรองรับเลยค่ะสองคน
อะเดี๋ยวเราไปดูห้องต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ

และอันนี้นะคะก็คือห้องต่อไปของเรานั่นเองค่ะ
เห็นไหมคะก็จะเป็นเตียงคู่แบบนี้นะคะ
เหมาะสำหรับคนที่มาคู่กัน
หรือว่ามากับเป็นครอบครัวนะคะ
ก็คือสามารถนำเด็กค่ะมานอนด้วยได้ค่ะ

สบายจังเลยอะ

และนี่นะคะก็คือห้องแบบดอมนั่นเองค่ะ
ที่มิ้นบอกนะคะ ก็คือจะมีเตียงเป็นชั้นบนชั้นล่าง
อันนี้มันจะเป็นแนวนอนแบบนี้นั่นเองค่ะ

แล้วก็ชั้นบนนะคะก็

มันก็ไม่ได้สูงมากเนอะ

และห้องนี้เนี่ยนะคะบอกเลยว่า

เพราะว่าตกต่อคนนะคะ
ราคาอยู่เพียงแค่คนละ สามร้อยยี่สิบ บาท โอ้โห

เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกันดีกว่าค่ะ
ตรงนี้เนี่ยนะคะก็ถือว่าเป็นจุดชมวิวค่ะ
หรือว่ามาพักผ่อนหย่อนใจนะคะ
ขึ้นมานั่งจิบชาจิบกาแฟ
หรือว่ามานั่งสังสรรค์กับเพื่อนได้นะคะ

เป็นรูปสิงโตนั่นเองค่ะ
มันหมายถึงความแบบว่ามั่งคั่งรุ่งเรืองค่ะ
ใครที่มองหาที่พักแบบไม่ซ้ำใคร
ก็อย่าลืมแวะมาพักกันด้วยนะคะ

บางคนก็ขยับไปนิดนึงถ่ายรูปที่หัวลำโพงได้เลย

มาให้ชมกันอีกสี่ที่ด้วยกันนะคะ
จะเป็นที่ไหนนั้นติดตามกันช่วงหน้าค่ะ